เพราะว่ามีคนโพสต์ในเฟซบุ๊ก
บอกว่าเจอคุณลุงเป็นชายเร่ร่อน

เราขออนุญาตเบลอบาดแผล
จมูกของคุณลุงนะคุณผู้ชมฮะ

ลึกจนมองเข้าไปเห็นโพรงจมูกด้านในครับ
ชาวบ้านเขาเห็นแล้วทนไม่ไหวบอกว่าใครก็ได้

เพราะว่ากลัวว่าโอ้โหจะใช้ชีวิตยังไง
จมูกและปากจะใช้การไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
บอกว่านี่คือคุณลุงผู้สูงวัยสภาพมีแผลเวอะหวะที่จมูก
มีข้อความบอกว่าแฮชแท็กพอจะมีหน่วยงานไหนที่จะช่วยเขาได้บ้าง
มีผู้ป่วยชายหนึ่งรายอายุประมาณหกสิบปีขึ้น
เป็นชายเร่ร่อนมีแผลที่โพรงจมูกมีผู้พบเห็นช่วยเหลือไว้

พลเมืองดีที่คอยให้ข้าวให้น้ำคุณลุงคนนี้ไว้
บอกว่าพิกัดสุขสวัสดิ์ซอยสองนะครับ
ร้านทำท่อเดี่ยววัดนาค
ใกล้กับซอยลาซานแขวงบางนากรุงเทพแล้วครับ

คุณติกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ลงพื้นที่ไปยังซอยสุขสวรรค์สอง
ตามที่มีการแจ้งพิกัดกันไว้
เพื่อไปดูคุณลุงที่เป็นชายเร่ร่อน
นี่นะคุณลุงนอนแบบนี้คุณ
เป็นซอกไม้ของบ้านไม้ที่มันพังไปแล้ว
คุณเข้าใจไหมบ้านไม้หลังนี้พังแล้ว

คุณลุงเนี่ยยัดตัวเองเข้าไปนอนตรงนี้
คุณลุงสภาพผมยาวรุงรังเสื้อผ้าเก่าขาดวิ่น

นอนอยู่ในซอกไม้ของบ้านไม้ที่พังแล้วที่ผมบอกไปนะฮะ
เป็นซอกความกว้างแค่ประมาณหกสิบเซนติเมตรเท่านั้นนะคุณ
แค่คนพอมุดเข้าไปอยู่ได้นะฮะ
แล้วก็ภายในไม่มีที่นอนหมอนมุ้งหรือสิ่งอำนวยความสะดวกใดเลยคุณ

มันคือสิ่งที่เรียกว่าที่ซุกหัวนอนจริงเลย
จริงมดไต่ยุงตอมแมลงสัตว์กัดต่อย
สัตว์มีพิษก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะฮะ
แต่เขาก็ต้องนอนในนี้แหละครับเป็นที่ซุกหัวนอนจริง
ทีนี้ฮะทีมข่าวของเราคุณติเนี่ย

ขอดูบาดแผลหน่อยได้ไหมบริเวณจมูกนะครับ
โอ้โห คุณติเห็นเข้านะ
แทบจะปิดตาไม่ทันคุณ เพราะว่าแผลของคุณลุงเนี่ยเวอะหวะจริงๆ
เห็นเข้าไปถึงโพรงจมูกแล้วก็ขออภัยคุณผู้ชมนะฮะ
เพราะว่าบาดแผลค่อนข้างจะเน่าแล้วส่งกลิ่นออกมาด้วยนะครับ
ทีนี้คุณติก็สอบถามคุณลุงคุณลุงพอพูดได้นะ
คุณลุงบอกว่าลุงชื่อน้อยอายุหกสิบห้าปีแล้ว
ที่มานอนอยู่ตรงนี้เพราะว่าไอ้ซอกไม้นี่แหละ
ที่เห็นเนี่ยหลานคือบ้านของลุง
ลุงบอกแบบนี้ลุงไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนฮะ
ส่วนแผลที่จมูกลุงน้อยเล่าให้ฟังบอกว่า
ตอนนี้ไม่รู้สึกเจ็บแล้วไม่รู้เลยว่าเป็นอะไร
สภาพเนี่ยคุณคุณติทีมข่าวของเราเห็นแล้วรู้สึกสงสารมากนะครับ
อยากจะพาลุงน้อยไปหาหมอซะตอนนี้เลยนะฮะ
ก็พยายามชวนลุงน้อยไปแต่ลุงน้อยบอกว่าไม่อยากไปหาหมอ
เพราะเพิ่งไปหาหมอมาแล้วก็ได้ยามากินรักษาแล้ว
แต่ตอนนี้ยาก็หมดแล้วคุณติของเราก็พยายามเกลี้ยกล่อมแล้วฮะ
ชักชวนให้ลุงแกไปหาหมอให้ได้เลย
สุดท้ายลุงก็ไม่ยอมไปอยู่ดีนะฮะ ไปโรงพยาบาลไหนมาครับ ศิริราชคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรครับ ไปเชิญมาศิริราช ไม่เป็นไรกินยา
เดี๋ยวมันจะติดเชื้อนะครับคุณลุง ไปโรงพยาบาล ไปให้หมอเขาดูก่อนแล้วกันเนาะ ไม่ติดนะครับ ไม่ต้องเลยครับ ไม่ต้องนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมไม่ต้องแล้วครับ ไปหน่อย เนี่ยคุณลุงปฏิเสธนะคุณไม่ต้องหรอกครับไม่ต้องหรอกครับ
ติของเราก็พยายามนะพยายามจะเกลี้ยกล่อมให้คุณลุงไปนะ
คือลุงน้อยพูดจาค่อนข้างรู้เรื่องนะคุณนะ
แล้วก็พูดเพราะด้วย พูดครับพูดอะไรเนี่ยนะฮะ
แต่ชวนยังไงก็ไม่ยอมไปหาหมอบอกว่าไม่เป็นอะไรนะครับ
ขณะที่ทีมข่าวกำลังพูดคุยกับลุงน้อยเนี่ย
เจ้าหน้าที่ศูนย์เอราวันก็ลงพื้นที่มาหาลุงน้อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะต้องการจะพาลุงน้อยไปรักษาหลังจากได้รับแจ้ง
เจ้าหน้าที่เอาหน้ากากอนามัยให้ลุงน้อยใส่ก่อน
แล้วก็ขอตรวจร่างกายลุงน้อยดูสิคุณ

น่าจะเป็นคราบเลือดจากแผลนะฮะ
ลุงน้อยบอกว่าไม่เจ็บแผลนะ
แต่มันเหมือนมีลักษณะทั้งเลือดหรือว่าหนองไหลออกมาตลอดเวลา
แล้วก็เสื้อผ้าลุงน้อยคือไม่เคยเปลี่ยนฮะ

ใช้ชีวิตแบบนี้คุณนะครับ
ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่ขอตรวจร่างกายลุงน้อย
สุดท้ายพาลุงน้อยไปโรงพยาบาลให้คุณหมอรักษา
แต่นี่เจ้าหน้าที่บอกนะลุงน้อยไปเถอะ
ยังไงก็ตามลุงน้อยไม่ยอมไปไหนเลยนะฮะ
แม้เจ้าหน้าที่จะหาวิธีการหลอกล่อให้ไปขึ้นรถ
แต่ลุงน้อยก็ไม่ยอมไปหาหมอสักทีสองชั่วโมง
เจ้าหน้าที่พูดเกลี้ยกล่อมพูดแล้วพูดอีก
จำใจต้องล้มเลิกการเกลี้ยกล่อมก่อนนะฮะ

เราคุยกับพี่อัธชัยเสาแก้วเจ้าหน้าที่ศูนย์เอราวันเนี่ยฮะ
พี่เขาเปิดเผยว่าจากการตรวจร่างกายลุงน้อยเบื้องต้นนะ
พบว่าค่าความดันและปริมาณออกซิเจนปกติ
แต่บาดแผลที่จมูกนั้นน่าเป็นห่วงมากครับ
หากปล่อยทิ้งไว้จะทำให้อาการแย่ลงเรื่อย
อาจจะถึงขั้นติดเชื้อจนถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคุณนะ
พยายามจะพาลุงน้อยไปหาหมอ
ทำยังไงก็ตามลุงไม่ยอมฮะ

ถ้าเจ้าตัวไม่ยินยอมหมอก็ไม่สามารถรักษาได้นะ
ตอนนี้ที่ทำได้คือฝากชาวบ้านในระแวกนี้

ถ้าหากอาการแย่ลงให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
แล้วอาจจะส่งเจ้าหน้าที่ตระเวนมาเยี่ยมลุงน้อยบ่อย
ถ้าเกิดไปเราไปบังคับเนี่ยมัน ถ้าลุงลุงแกไม่ยอมไปอย่างเงี้ย

ถึงไปได้แต่ว่าถึงโรงพยาบาลปุ๊บโรงพยาบาลก็รักษาให้ไม่ได้
ถ้าลุงแกไม่ยินยอมแกก็ต้องกลับ
ประเมินแล้วความดงความดันสุขภาพแกเป็นยังไงนะ
ตอนนี้ความดันผมวัดเมื่อสักครู่ประเมินแล้วก็คือ
ความดันปกตินะครับแล้วก็ออกซิเจนก็ปกติ
ทีนี้ที่น่าเป็นห่วงคือเรื่องเรื่องจมูกแกนะครับที่มีแผล
โอ้โหชีวิตเลือกไม่ได้แต่ลุงต้องเลือกที่จะไปหาหมอนะ
คือคิดว่าลุงแกอาจจะเป็นกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าสมมุติไปหาหมอแล้วต้องรักษาขึ้นมาอย่างนี้

ไม่ได้สินี่ต้องเป็นไปตามสิทธิ์แล้วคุณ
ต้องรักษาฟรีแล้วอย่างนี้นะฮะต้องดูแลแล้วนะฮะ
ด้านของชาวบ้านที่เป็นพลเมืองดีที่แจ้งขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ลงโพสต์เฟซบุ๊คอะไรไว้นะฮะ
แล้วก็คอยดูแลลุงน้อยอยู่ไม่ห่างเนี่ยนะครับ
ก็คือนายชูชีพสุรเชิดเกียรตินะครับ
คุณลุงชูชีพเปิดเผยบอกว่าเห็นลุงน้อยมานานแล้วนะ
ลุงน้อยเป็นคนเร่ร่อนไร้บ้านนะครับ
แต่ช่วงหลังสติสตังค์ของลุงน้อยก็อาจจะเปลี่ยนไปบ้างนะครับ
แต่ก็ยังคงพูดจาพอจะรู้เรื่องบ้าง
ลุงน้อยไม่มีพิษมีภัยไม่เคยทำร้ายใคร
สำหรับจะเรียกที่อะไรดี
ที่อยู่อาศัยของลุงน้อยเนี่ย จริง ค่ะ
จริงนั้นลุงน้อยบอกว่าเป็นบ้านของเขา
จริงไม่ใช่นะเป็นบ้านของคนอื่นที่พังแล้ว
ก็เนี่ยหลังคาลงมากองอยู่แบบนี้ค่ะ
แต่ลุงน้อยมาอาศัยนอนที่นี่นะครับ
ทีนี้คุณชูชีพก็เลยหาผ้าห่มหาที่นอนหาเสื้อผ้า

แต่ลุงน้อยไม่ยอมรับเลยนะคุณนะ
เพราะลุงเป็นคนขี้เกรงใจนะครับ

ก็ได้แต่ให้เพียงได้แต่เพียงให้ข้าวให้น้ำ

โอ้โหคุณลุงชูชีพบอกว่าเห็นนะ
เห็นลุงน้อยเป็นแบบนี้มาได้หลายเดือนแล้ว
แล้วก็ไม่ได้ไปรักษาตามที่บอกเลย
แค่พยายามเลี่ยงเพราะไม่อยากให้ใครพาไปหาหมอ

เริ่มจากแผลเล็กก่อนจะลุกลามอย่างที่เห็นในสภาพนี้
คาดว่ามาถึงตอนนี้อาจจะเป็นมะเร็งแล้วคุณ

ชาวบ้านจะพาไปหาหมอลุงน้อยไม่ยอม
ชาวบ้านไม่รู้จะทำไงรู้สึกสงสาร
สำหรับลุงน้อยนั้นนะครับเท่าที่รู้เมื่อสิบปีก่อนเนี่ย

จากนั้นก็เงียบหายไปไม่มีใครมาหาลุงน้อยอีกเลยนะฮะ ค่ะ ไม่เอาครับ ให้เสื้อผ้าแกก็ไม่เอาให้ผ้าห่มอะไรแกก็ไม่เอาแกก็จะอย่างเงี้ยเหมือนแก

เมื่อก่อนอาบครับเมื่อก่อนจะอาบตรงบ้านนี้ตรงก๊อกนี้ตะหลังนี้แกตั้งแต่แกเป็นแผลนี้ไม่เห็นอาบเลย ครับผม ได้กลิ่นเหมือนเน่าไหมพี่ตรงจมูกเลยได้กลิ่น ก็ผมไม่ได้เข้าไปใกล้ๆเลยครับเห็นไกลๆก็น่ากลัวแล้วครับ
สงสารเยอะ ก็ทำยังไงเลยเนี่ยถ้าแกไม่ยอมไปเราทำยังไงล่ะครับเนี่ย ก็นั่นนะต้องหาหน่วยงานช่วยเกลี้ยกล่อมนะครับ
โอ้ยนี่ต้องช่วยแล้วคุณต้องเร่งด่วนแล้วนะฮะ
แล้วก็คุณผู้ชมแสงความคิดเห็นมาบอกว่าหน่วยงานต้องเข้าแล้วนะฮะ
ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะฮะ
เพื่อขอความช่วยเหลือก็มีเจ้าหน้าที่รับเรื่องเอาไว้
แล้วก็บอกว่าจะติดต่อกลับมาอีกครั้งกับทีมข่าวนะครับ
แต่ว่าทีมข่าวเนี่ยโทรไปเบอร์กลางให้คุณหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะฮะ
เจ้าหน้าที่รับเรื่องแต่มาถึงตอนนี้
ยังไม่ได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่กลับมาเลยนะครับ
เบื้องต้นก็คงต้องใช้วิธีแบบที่เจ้าหน้าที่ศูนย์เอราวันแนะนำก่อน
ก็คือให้ชาวบ้านตรงนี้โดยเฉพาะคุณลุงชูชีพเนี่ยนะครับ

หากอาการและแผลที่จมูกลุงน้อยแย่ลงให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที
ส่วนทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์ของเราก็คงจะต้องประสานเจ้าหน้าที่
ให้เข้ามาช่วยให้เข้ามาดูแลลุงน้อยให้ได้โดยเร็วแล้วล่ะ
คือตอนนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คือแผลที่จมูก
พอมันเป็นแผลเปิดแบบนี้เนี่ยโอกาสติดเชื้อเข้าสู่ร่างกายเนี่ย
ง่ายมากและถ้าติดเชื้อในกระแสเลือดขึ้นมาเนี่ย

อืมนะฮะเดี๋ยวเราหาทางกันช่วยเหลือนะคุณนะ